ดูเรื่องราวของป้ารุ่งเรืองกันบ้าง
แกก็ท้างย่าอยู่แถวบ้านอยู่ดี

มันเห็ดอะไรทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้
นี่นะ มาถางหญ้า จ้ะเห็นเห็นเห็นเห็นไข่มันก่อนนึกว่า

มันคือไข่งูค่ะ มากันค่ะมา ทั้งแผงเลยอะ
รังอะดูสิเจ้าหน้าที่เขายกออกมาเหมือนกองจริงนะมันเหมือนแบบเป็นเห็ดนะคะทั้งทั้งช่อเนี่ยนะ ตรงเนี้ยคือป่าละเมาะใน
พื้นที่หมู่แปดตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ พอ คุณป้ารุ่งเรือง เนี่ยไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย พี่ ก็รีบบึ่ง รถมาเลยนะคะ บอกว่า เจอ ไข่ งูกว่าสามสิบฟอง เนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลยนะ คุณป้าที่เจอก็คือคุณป้ารุ่งเรืองลิชัย ครับ เขาทำไงเขาถอย หนีก็ หดไปตรง ก็ ลุกลงไปบอกแม่ หนูขนลุกมาเลยแม่แม่หนู หนูนึกว่าเห็ด หนูก็ไม่ มองโอ้โห ขนลุกเลย

คุณป้าก็บอกว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยมาถางย่าแถวนี้แล้วลูกสะพ้ายเนี่ยนะคะไปเห็นไข่งูเข้า
ตอนแรกมองเผินผ่านเห็นมันขาวนึกว่าเห็ดกำลังจะไปเก็บอยู่แล้วนะ
แต่ปรากฏว่าจังหวะนั่นแหละเห็นงูมันโผล่หัวขึ้นมา
เจิงสิคะงานนี้ก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนี่แหละนะคะ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็พบว่ามันเป็นไข่ของงูหลาม
งูหลามมันกำลังกกไข่อยู่เลยนะคะ ไข่เลย แล้วเมื่อ เมื่อมีไข่ก็ต้องมี
มีแม่นี่ไงตัวแม่มันเนี่ยยาวกว่าสองเมตรเลยนะ
โอ้โหหนักประมาณสิบกิโลกรัมเห็นจะได้นะคะตอนนี้ก็เลยเอาล่ะ
เพื่อความปลอดภัยของทั้งคนและงูจะพาแม่และลูกไปที่อื่น
ไปที่ที่ปลอดภัยนะค่ะ คุณชิสา
เขาบอกว่าช่วงที่งูมันกำลังกกไข่นี่มันดุร้ายนะ
เป็นเป็นงูหวงไข่มันอะ ใช่ สัญชาตยานมันอะเนาะ
ก็โชคดีไปที่หนึ่งล่ะไม่ใช่งูมีพิษ
สองยังไม่ได้ไปทำการรบกวนอะไรมันนะ

อันนี้ก็ได้ช่วยเหลือกันไปทั้งคนทั้งงูนะคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นใครที่ทำความสะอาดบ้านช่วงนี้อยู่บ้านกันใช่ไหม
อาจจะไปถางย่งถางย่าไปเจออะไรแบบนี้